ทุกผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่บุรีรำกันหน่อยนะฮะ
ท่านผู้ชมคิดว่าแสงไฟจากเสาไฟฟ้าเป็นไฟสีเหลืองนะเวลากลางคืนเราจะเห็น
อันนี้มันมีผลกับการเจริญเติบโตของพืชไหม
ชาวนาเนี่ยเขาบอกว่ามันทำให้ข้าวของเขาไม่ออกรวง

มันสังเคราะห์แสงแล้วมันก็ออกแต่ใบ รวงข้าวมันไม่ออก
ที่บุรีรำเนี่ยก็เลยมีชาวนาเอากระสอบปุ๋ย
เอาแสลนกันแดด เอาไปคลุมหลอดไฟเอาไว้

เวลากลางวันมันไม่มีปัญหาหรอกไม่เป็นอะไร
แต่ตอนกลางคืนล่ะรถที่วิ่งเส้นทางตรงนี้ล่ะ
มืดเลยค่ะมืดตึ๊บเลยเนี่ยเห็นไหมฮะ ใช่
เอาหินถ่วงไว้ด้วยเดี๋ยวกระสอบมันปลิว
เห็นแล้วก็แบบโอ้โหคือมันทำอย่างนี้ทำได้เหรอ
ใช่คือคนที่เป็นเกษตรกรเขาบอกว่าก็ต้องเห็นใจพวกผมพวกเกษตรกร
แต่คนที่ใช้รถใช้ถนนเขาบอกว่าเอาแล้วผมขับรถมืดตึ๊บ
มองไม่เห็นทางมันก็อันตรายนะ ใช่
คือที่เราเจอกันอยู่บ่อยในช่วงนี้ ก็คือตากข้าวบนถนน

แต่อันนี้คือเอากระสอบไปคุมไฟของไฟส่องสว่าง
เพราะแสงไฟตอนกลางคืนที่มันสาดส่องมาที่นาข้าวเนี่ย

ใช่เพราะเกษตรกรเขาบอกว่าแสงไฟจากเสาไฟแบบนี้ค่ะ
มันเป็นแสงสีเหลืองมันไม่ใช่แสงสีขาวแสงไฟนีออน

ดังนั้นพอเป็นแสงสีเหลืองก็จะคล้ายกับแสงอาทิตย์
ต้นข้าวมันก็นึกว่าแสงอาทิตย์ มัน ใช่

สั่งเคราะห์แสงใหญ่เลยทีนี้มันก็ออกแต่ใบ
นี่ฮะแต่ทำไม่ได้นะฮะเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าผิดกฎหมายนะครับทุกผู้ชมครับ
เนี่ยฮะเป็นพื้นที่บริเวณถนนทางหลวงสายละหารทรายนางรองช่วงถนนสี่เลนนะครับ
บริเวณบ้านจอมประสาทตำบลสะดาวอำเภอนางรองจังหวัดบุรีลำ

ล่าสุดจากกรณีที่เกิดขึ้นนะครับเราถามไปยังท่านผู้อำนวยการแขวงทางหลวงชนบทบุรีรัมย์นะครับ
พอยืนยันว่าไม่สามารถทำได้นะครับ
มีผู้นำสแลนหรือว่ากระสอบปุ๋ยไปคลุม ไฟฟ้าแสงสว่าง ที่ทางหลวงในช่วง อำเภอที่เชื่อมระหว่างอำเภอนางรองกับอำเภอละหานทรายนะครับ
ขอเรียนว่า ไม่สามารถที่จะทำได้เนื่องจากว่าเป็นทรัพย์สิน ของทางราชการนะครับ
แล้วก็ทำให้เกิดอันตรายแก่ผู้ใช้รถใช้ถนนในเวลากลางคืนนะครับ
ซึ่งบริเวณตรงนั้นเนี่ยเป็นบริเวณจุดเสี่ยงจุดหนึ่งก็คือเป็นช่วงที่เป็นคอขวดนะครับ
ขณะนี้ ผมได้ให้ทางหมวดบำรุงทางหลวงชนบทประโคนชัยซึ่งเป็นผู้รับผิดชอบในพื้นที่ไปนำถุงปุ๋ยหรือว่าสแลนที่คลุมเสาไฟฟ้าออกแล้วนะครับ
มีแฟนข่าวของเราที่เป็นเกษตรกรชาวนาชาวสวนชาวไร่ถ้าดูเราอยู่ลองบอกข้อมูลมาหน่อยก็ได้นะครับ
เอาเป็นว่าถ้าทางกฎหมายเนี่ยมันทำไม่ได้ แต่ถามว่าเอาแล้วจะแก้ปัญหากันยังไง ค่ะ
เพราะชาวนาในพื้นที่ที่เขาทำแบบนี้เขายืนยันว่ามันมีผลกับข้าวของเขาจริง
ทางแขวงทางหลวงชนบทบุรีรำเนี่ยบอกว่ามันไม่ได้มีแค่ที่นี่ที่เดียวนะฮะบนถนนที่ท่านเห็นเนี่ย
ไม่ใช่แค่ที่บ้านจอมปราสาทตะบนสะเดานะที่อำเภอนาโพก็มีอำเภอพระพลาชัยก็มี
พื้นที่นาของชาวนาที่อยู่ติดถนนเนี่ยมีปัญหาหมด เห็นไหม ที่เป็นปัญหาเนี่ย จะเห็นว่าโอ้โหมันมีแต่ใบอะ
รวงข้าวมันแทบไม่เห็นชาวนาเขาบอกอันนี้เขาลำบากกลางคืนมันเหมือนกับแสงทั้งวันทั้งคืน

ถามว่าเราจะแก้ปัญหายังไง ถ้าเอากระสอบไปคลุมเอาแลนไปคุมมันก็ผิดกฎหมาย

อุบัติเหตุก็เกิดขึ้นกับรถบนถนนอีกเวลากลางคืนเขามืด ทางแขวงทางหลวงชนบทบุรีรัมย์บอกว่า ก็พยายามจะอนุโลมให้คือชาวนาเขาก็มาขอร้องอ่าก็อนุโลมให้ในจุด ที่มันไม่เสี่ยงอันตรายเนี่ยกลางคืนก็ปิดไฟให้

แต่จุดไหนที่มันเป็นจุดเสี่ยงอันตรายก็ปิดไฟให้ไม่ได้นะฮะมันก็ทำได้เท่านี้เราไปถามเกษตรกรชาวนาที่อยู่ริมทางหลวงเลยนะแบบมีไฟอย่างนี้เยอะเลยอยู่สายหลักเลยแล้วเขาก็เตรียมจะเอาผ้าแสลนสีดำไปบังแสงไฟตามถนนด้วยเนี่ยคือเขายืนยันว่าโคมแสงสว่างบนถนนเนี่ยมันมีผลกระทบกับการเจริญ
แล้วก็

เพราะแสงไฟมันแรงมากก็แสงก็ไม่อยู่
ในส่วนที่ไม่โดนแสงไฟลึกๆเข้าไปนู่น

ใช่ใช่ตอนกลางคืน
เรื่องนี้ต้องถามนักวิชาการเกษตร
อันนี้ชัวร์สุดว่าตกลงมีผลไม่มีผลนะครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราถามไปยัง
นักวิชาการด้านการเกษตรนะฮะแล้วก็ยังทางศูนย์วิจัยข้าวด้วยนะครับ
ที่ไปตรวจสอบสถานที่เกิดเหตุเนี่ยแล้วก็ถามท่านว่าเออตกลงแล้วมันมีผลไหม
ซึ่งทางนักวิชาการเกษตรและศูนย์วิจัยข้าวระบุว่าแสงสว่างของเสาไฟฟ้าตอนกลางคืน
ซึ่งเป็นหลอดสีเหลืองนะฮะหลอดสีเหลืองนะ มีผลทำให้ต้นข้าว มันต้อง ปรุงอาหารตลอดเวลา
เนื่องจากสีเหมือนแสงอาทิตย์ตอนกลางวันทำให้เกิดอาการของต้นข้าวที่เรียกว่าบ้าใบ
จนลืมสร้างรวง ออกแต่ใบบ้าใบ วิธีการแก้ไขทำได้ไม่ยาก
ก็คือเปลี่ยนหลอดไฟจากแสงสีเหลืองให้เป็นหลอดนีออนแสงสีขาวทั้งหมด
เพราะว่าแสงสีขาวมันมีผลกระทบต่อการเติบโตของต้นข้าวน้อยมาก
วิธีนี้น่าสนใจแล้วก็น่าจะเกิดประโยชน์กับทุกฝ่าย
ไม่ใช่ไม่มีผลกระทบนะแต่มันน้อยมากค่ะไม่เหมือนสีเหลืองที่แบบสาดไปแบบโอ้โห
ทีนี้มันดูดแสงเข้าไปแล้วมันบ้าใบใหญ่เลย
ชาวนาที่ปลูกข้าวติดกับไฟที่ให้แสงสว่างเนี่ย
ก็อาจจะแก้ไขถ้าเขาไม่ได้เปลี่ยนหลอดนะบางทีมันต้องใช้งบประมาณใช่ไหม
หรือไม่รู้ว่าจะเบิกได้เบิกไม่ได้อะไรยังไงเนี่ยถ้าทางหลวงเขาจะทำให้เนี่ย
ชาวนาทำเองได้ไหมก็คือทำได้ด้วยการหันไปปลูกข้าวชนิดกขสิบ กขสิบ
หรือไม่ก็สรรป่าตองหนึ่งซึ่งไม่ไวต่อแสง
ชาวนานะฮะท่านฟังนะครับทางศูนย์วิจัยข้าวทางนักวิชาการการเกษตรบอกว่า
ท่านต้องเปลี่ยนไปปลูกข้าวกขสิบกขสิบสี่หรือสรรป่าตองหนึ่งนะฮะ
ถ้าพื้นที่นาตรงไหนท่านอยู่ใกล้กับถนนแล้วก็มีไฟสีเหลือง ที่สาดส่องมา
แต่ว่าเรื่องนี้เดี๋ยวเขาจะไปประชุมกันในด้านของนักวิชาการแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
จะได้ไปหาทางแก้ไขปัญหาแล้วก็ลดผลกระทบให้